ใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐแหละครับ
ดีแต่ด่าโทษคนอื่นทักษิณฉะบิ๊กตู่ไม่มีผลงาน
อันนี้พาดหัวแล้วก็เดี๋ยวเราขยายประเด็น

เพราะเมื่อวานนี้นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรี
เป็นการตอบโต้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายยกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.

ว่าอยู่เบื้องหลังจ้างล็อบบี้ยีสต์ประเทศต่าง

หรือว่าที่ท่านนายกใช้คำว่าโลกล้อมประเทศไทย

โดยนายทักษิณระบุว่าทุกวันนี้ตัวเองเงียบมาตลอด

แต่กลับถูกพาดพิงอย่างรุนแรง

ทักษิณระบุว่าการแก้ปัญหาของประเทศ

ตอนนี้มีปัญหาอะไรก็มักโทษคนอื่น

ไม่เคยทำอะไรผิดทำดีทุกอย่าง
ซึ่งนายยกรัฐมนตรีของประเทศไทยตอนนี้
ได้อำนาจมาจากการรัฐประหาร
บริหารประเทศแล้วร่วมสองปี
ได้ทำประโยชน์อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนี้เป็นคำถามนะครับ

มีแต่การใช้อำนาจในการละเมิดสิทธิประชาชน
แทนที่ผู้นำจะยอมรับความคิดกลับมาโทษ
ว่าตัวเองไปจ้างล็อบบี้ยีส

ตนเองยืนยันนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไปจ้างล็อบบี้ยีส
เสียเงินเพื่อประจานนายกรัฐมนตรีของไทย
เพราะประวัติศาสตร์มีให้เห็นอยู่เสมอว่า
เด็จการที่ลุแก่อำนาจและปกครองประเทศ
โดยไม่เห็นหัวประชาชนล้วนแล้วแต่แพ้ภัยตัวเองทั้งนั้นนะครับ
ก็เป็นการย้ำนะฮะแล้วก็ย้ำตอนท้ายกันอีกว่า
ไม่มีล็อบบี้ยิสต์ในโลกคนไหน
ที่จะมีความสามารถทำลายคุณได้

ก็จงก้มหน้าก้มตาเป็นคนชอบแก้ไขไปเถอะ
อย่าทำตัวเหมือนที่ผ่านมาเลย

ในข้อความที่ อดีตนายกทักษิณได้โพสต์นะครับ
แล้วก็บอกพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเอ่ย
การทำประชามติเอ่ยนะครับ
ที่มีผู้มีอำนาจจะยกเลิกการทำประชามติ

ก็ไม่สามารถคัดค้านหรือขัดขวางอะไรได้
เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจจะไปชี้แจงกับนานาชาติเอาเองนะครับ
นี่ก็เป็นการโพสต์ของนายทักษิณชินวัฒน์เมื่อวานนี้
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษ
ชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ได้เดินทางไปที่ศาลดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ไปร่วมฟังการสืบพยานฝ่ายโจทย์คดีโครงการรับจำนำข้าว

ก็มีประชาชนนั้นไปให้กำลังใจมากมาย
ซึ่งอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ด้วยนะครับ
กรณีที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมตรีหัวหน้าคอสช.
ระบุว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหมด
รวมถึงการจ้างล็อบบี้ยีสต์เกิดจากนายทักษิณชินวัฒน์

โดยบอกว่านายนพดลปัธมะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศและแก่นำพรรคเพื่อไทยได้ชี้แจง
และปฏิเสธข่าวไปแล้วว่าไม่เคยมีการจ้างล็อบบี้ยิสต์จากนายทักษิณ
แล้วก็เชื่อว่านานาประเทศจะพิจารณาจากข้อเท็จจริง
แล้วก็คงไม่ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งนำข้อความมาเล่าหรือล็อบบี้กันได้

อยู่ต่างประเทศไม่น่าจะมาทำอะไรอย่างนี้

แต่ขอพูดถึงภาพรวมว่าทุกคนมีความเห็นต่างได้
อยากให้คอสชพิจารณาว่าความเห็นต่าง
ไม่ใช่ความแตกแยกฟังเสียงกันหน่อยนะครับ แต่ดิฉันก็ขออนุญาตเรียนว่าจริงแล้วเนี่ยนานาประเทศเนี่ยเขาพิจารณาจากข้อเท็จจริงเขาคงไม่ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งเอาข้อความมาเล่าหรือมา
ล็อบบี้กันหรอกนะคะเพราะว่าแล้วดิฉันก็เชื่อว่าวันนี้
พังทางดรทักษิณเองท่านก็ลำบากค่ะนี่ท่านอยู่ต่างประเทศท่านคงจะไม่ไม่น่ามาทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะท่านก็ยังอยู่ต่างประเทศท่านยังยังคิดถึงบ้านอยู่ แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามด้วยนะคะบอกว่าครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยระบุเอาไว้ว่าไม่ให้รณรงค์รับ

จะต้องรอดูเรื่องของพรบการออกเสียงประชามติ
ว่าจะมีการเปิดโอกาสให้รณรงค์มากน้อยเพียงไหน
แต่ถ้าจะทำก็คือคงจะเรียกร้องในฐานะคือจะเรียกร้องในฐานะพรรคไม่ได้

คือบอกว่าอยากให้เปิดพื้นที่สำหรับความเห็นที่เป็นความเห็นต่าง

แต่กรณีที่พลเอกประยุทธ์มีการกล่าวถึงนายทักษิณ
ก็พูดด้วยนะคะว่าเรื่องนี้จะมีการฟ้องกลับพลเอกประยุทธ์ไหม

แล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างก็มีจากฝากฝั่งการเมืองหลายด้าน
ทางด้านของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

ต่างประเทศกดดันประเทศไทย
ในเบื้องต้นพบว่ามีบริษัทเอกชนเป็นผู้สนับสนุน
แต่จะเชื่อมโยงกับบุคคลที่อยู่ต่างประเทศหรือไม่ ตอนนี้ตำรวจก็ทำงานอยู่นะครับ อยู่ระหว่างการสืบสวน ซึ่งหากพบมีความเกี่ยวข้องก็จะออกหมายเรียกเพื่อให้ข้อมูล ส่วนที่คนที่อยู่ต่างประเทศตำรวจมี
ตอนในการติดตามตัวกลับมาดำเนินคดีครับ
ส่วนเรื่องของการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนั้น
ทางด้านของพลเอกสมหมายเก่าดีระ

ว่าผู้บัญชาการฐานบกได้เตรียมความพร้อม

ก่อนการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญไว้แล้ว
พร้อมย้ำว่ารูปแบบการบรณรงค์
จะไม่มีการชี้นำนะครับ
เพียงแต่ขอความร่วมมือให้ออกไปใช้สิทธิ์

ส่วนการตัดสินใจอย่างไร
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของประชาชน

พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อย

เพราะว่าช่วงเย็นเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา

ใจความก็มีข้อความสำคัญต่างนะครับ
ก็เรื่องของกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
แล้วก็มีการตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้

แล้วก็ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศ
ก็คือเริ่มใช้วันนี้แล้วนะครับ

เขาก็เล็งออกสามกรอบที่ทำได้และทำไม่ได้
เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐด้วย